ส่วนป้าแตนที่คุณนัทพงศ์เอ่ยถึงวันนี้ก็เป็นวันนัดหมายนะคะ
เพราะว่าป้าแตนกับทนายความไปที่สำนักงานอายการจังหวัดมุกดาหารค่ะ
คุณผู้ชมไปรับทราบข้อกล่าวหานะคะ
แตนบอกกับผู้สื่อข่าวบอกวันนี้ก็มีอาการเครียดบ้างนะคะ
และล่าสุดนะคะอัยการสั่งฟ้องแล้วก็ส่งตัวลุงพลป้าแตนไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหารค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูภาพเหตุการณ์เมื่อช่วงเช้านะคะ
ตอนสิบนาฬิกานางสมพรหลาโพหรือป้าแตนพร้อมด้วยนายชัยพลวิพาหรือลุงพลนะคะ
นายรัชพลศิริสาครทนายความไปที่สำนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหาร
เนื่องจากเมื่อวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมาตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาป้าแตน
แล้วก็ได้ไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สพกกตูมอำเภอดงหลวงแล้วนะคะ
แตนเนี่ยบอกว่าวันนี้ก็มีความเครียดอยู่บ้างแต่จะเอาความเครียดมาเป็นกำลังใจ
แล้วพร้อมสู้ให้ทุกคนรู้ว่าบริสุทธิ์นะคะ
วันนี้ก็เตรียมหลักทรัพย์มา ห้าหมื่น บาทไว้ประกันตัวนะคะ
นี่ค่ะดูกองทัพนักข่าวไปกันเต็มเลยค่ะ
ล่าสุดค่ะ อัยการจังหวัดมุกดาหารพันตำรวจโทนิเวศเด่นนินนาถเปิดเผยบอกว่า
ได้สั่งฟ้องลุงพลป้าแตนเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่
ซึ่งนำส่งผู้ต้องหาไปยังศาลจังหวัดมุกดาหารแล้วค่ะ
ลุงพลเป็นจำเลยที่หนึ่งถูกแจ้งสามข้อหาก็คือพรากผู้เยาว์
ทำให้คนตายโดยเจตนาปล่อยประละเลยให้เด็ก
จนถึงแก่ความตายและสามดัดแปลงสภาพศพค่ะ
ส่วนป้าแตนนั้นเป็นจำเลยที่สองถูกแจ้งข้อหาเดียว
คือร่วมดัดแปลงสภาพศพโดยมีหลักฐานชี้ชัดเชื่อมโยงลุงพล
ก่อเหตุนะคะก่อนแจ้งข้อหาทำให้คนตายโดยเจตนา
แต่ว่าไม่สามารถเปิดเผยหลักฐานได้
แล้วก็ยังมีหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงป้าแตนด้วยนะคะ
ก่อนจะแจ้งข้อหาร่วมดัดแปลงสภาพศพ
ซึ่งมาจากหลักฐานสำคัญทางนิติวิทยาศาสตร์
ค่ะ ข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาเนี่ย
มันจะซ้อนอยู่กับข้อหาทอดทิ้งเด็กจนถึงแก่ความตาย
อยู่ใน ฐานข้อหาที่สอง
หลังจาก น้องชมพู่ถึงแก่ความตายแล้ว

สภาพศพนะครับ ซึ่งแต่เดิมแล้วก็เป็นข้อหาของนายชัยพล
แต่มาช่วงหลังหลังสุดนี้ก่อนที่จะจะถึงวันนี้ก็เมื่อประมาณ สี่ห้า วันก่อนเอง
ที่ได้แจ้งให้ทาง เจ้าพนักงานตำรวจไปแจ้งข้อหา กับ
นางสมพรเพิ่มว่าร่วมกันกับนายชัยพลในการดัดแปลง ศพด้วยนะครับ
ล่าสุดทนายรัชพลเปิดเผยนะคะบอกว่าศาลจังหวัดมุกดาหารให้ประกันตัวนายชัยพลวิภาค่ะ
ในวงเงิน ห้าแสน บาทแล้วก็ประกันตัวนางสมพรหลาโพหรือป้าแตนในวงเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทค่ะ
ครับ กรณีของน้อง